ทีนี้ค่ะมา ดูเรื่องของการเล่นแชร์ค่ะที่ชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้นะคะแชร์แม่มณีที่ไปเชื่อมโยงกับมะนาว คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือแม่มณีเขาตั้งวงแชร์ขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าแชร์นี้เนี่ยได้ดอกเบี้ยสูง ดอกเบี้ยก็คือเก้าครับครับ อ่า อืม
แม่มณีคือคนนี้ค่ะนางสาววันธนีทิพย์ประเวศหรือเดียอายุสามสิบปีนะคะ เป็นเน็ตไอดอลสาวหน้าตาดีเขาโด่งดังจากการขายตุ๊กตาออนไลน์ แล้วเขาก็ทำธุรกิจเปิดโอ้โหเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง ครับอืม
เคยถ่ายรูปคู่กับศิลปินดาราเหมือนกับเชิญมาร่วมงานเขาอะ แล้วก็มีการโพสต์ภาพกับรถหรูลงใน เฟซบุ๊ก เต็มไปหมดเลยคือเขาดูน่าเชื่อถือว่าเหมือนกับเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แม่มณีคนนี้เขาเปิดวงแชร์ขึ้นมา บอกว่าเดือนนึงเนี่ยนะดอกเบี้ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วในวงครับ ครับ แชร์ของแม่มณีเนี่ยค่ะเขาจะมีแม่

กับเขาถ้าฝากพันหนึ่งก็ได้เก้าร้อยสามสิบค่ะเท่ากับดอกผลเนี่ยมันเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่
แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นเหมือนกับแชร์ลูกโซ่และเป็นลักษณะของการเข้าข่ายหลอกลวง
เพราะตอนนี้มีผู้เสียหายเยอะมากค่ะ
คือผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลหลายคนนะคะเขา
บอกว่าเบื้องต้นคือพอไปร่วมวงแชร์แม่มณีหรือว่าไปฝากเงินกับแม่มณีเนี่ย ครั้งแรกมันได้ดอกเบี้ยจริงไง มันได้จริงก็เลยหลงเชื่อฝากอีกฝากอีกแล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไปชวนเพื่อนมาร่วมกันฝากเงินครับ ก็ตามสูตร อืม
ครับกลายเป็นมีผู้เสียหายเยอะมากณตอนนี้มีข้อมูลมาว่ามีผู้เสียหายจากทั่วประเทศอาจจะมากถึงสามพันคน
คดีนี้ตอนนี้มันจะแบ่งเป็นสองกรณีคือแม่มณีกับน้องมะนาว น้องมะนาวคือคนข้างล่าง
แต่แม่มณีเนี่ยคือต้นทางที่เขาทำแชร์ลูกโซ่ลักษณะว่าฝากเงินกับเขาแล้วได้ดอกเบี้ยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์อะ
ก็จะมีทั้งคนที่เข้ามาฝากเงินมาเล่นแชร์กับแม่มณีหญิงสาวคนนี้โดยตรงเนี่ยก็มี

คือถ้าคุณฝากพันหนึ่งคุณได้เก้าร้อยสามสิบบาทหลังไม่ได้ก็ว่ากันไป
มะนาวเนี่ยคือคนที่มารับเป็นลูกข่ายให้กับมณี

ใช่เขาบอกเขาเป็นแม่ข่ายคอยหาคนมาร่วมลงทุนด้วย
เขาก็จะหักหัวคิวอย่างที่บอกเนี่ยค่ะ
ดังนั้นคนที่มาร่วมลงทุนผ่านแม่ขายอาจจะเป็นมะนาวหรือคนอื่น
ถ้ามาฝากเงินกับมะนาวพันหนึ่ง มะนาวก็ส่งต่อให้มณี

ปกติถ้าคนเล่นกับมณีโดยตรงได้พันเก้าร้อยสามสิบแต่ถ้าเล่นกับมะนาวได้แค่พันห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะแต่คนที่ลงทุนเขาบอกไม่เป็นไร
ก็โอเคถือว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะแล้วก็ไม่ต้องติดต่อแม่มณีโดยตรงก็ผ่านแม่ขายก็ได้
เพราะมะนาวเขาหักไปสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้มณีหายตัวไปแล้ว
มะนาวยังอยู่ค่ะ แต่ไม่มีเงินให้กับบรรดาลูกขายทั้งหลาย มะนาวคือนางสาวจุฑาทิพย์นิ่มนวลค่ะคือมะนาวเขาก็พยายามจะบอกว่าเขาเป็นแม่ข่าย
เขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหายหรือเปล่า ดังนั้นจะมาเอาเรื่องกับเขาได้ยังไง
เพราะว่าเขาก็พยายามตามให้ตามจากแม่มณีให้อยู่เหมือนกัน
แต่แม่มณีติดต่อไม่ได้แล้วนี่คือมะนาวนะคะแต่หน้าตาเขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
มณีกับมะนาวตอนนี้ก็น่าคล้ายกันซะด้วยเดี๋ยวเราจะคอยบอกว่าตอนไหนคือมณีกับมะนาว
ตอนนี้เอามะนาวก่อนใช่ไหม เอาอย่างนี้ค่ะคือที่มันเชื่อมโยงกับมะนาวก็เพราะว่า
แล้วมะนาวก็ไปลงทุนกับแม่มณีแต่เขาไม่ได้ดอกเบี้ยที่เขาควรจะได้
ครั้งแรกเขาได้แล้วเขารอครั้งต่อไปเขาไม่ได้สักทีผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาก็เลยขู่ว่าเดี๋ยวเขาจะฆ่าตัวตายเขากรีดหน้าโชว์อย่างนี้ค่ะเรื่องมันเลยแดงไง
ไปแล้วด้วยนะเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาลงทุนครั้งแรกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทได้ดอกเบี้ยสามหมื่นห้าพันบาท
รอบสองลงทุนหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทต้องได้ดอกเบี้ยวันนี้แต่เขาทวงถามไปที่มะนาวว่าจะได้ไหม
มะนาวไม่หายมะนาวบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้ทั้งต้นทั้งดอกห้าพฤศจิกายนนี้
หนุ่มคนนี้เขาก็เลยบอกว่างั้นเขารอ
ซึ่งเส้นทางแชร์แม่มณีหรือว่าการฝากเงินกับแม่มณี
เราไล่เรียงให้ดูแบบนี้นะคะ
โปรเจกต์ออมเงินนี้ชวนคนมาร่วมลงทุนให้ผลตอบแทน
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมมันเยอะมากนะทางเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าโอ้โหไม่เคยเห็น
เคยแต่แบบโอ้ได้ดอกเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าเป็นการหลอกลวงที่แบบให้ดอกเบี้ยเยอะแล้วอะ
แต่อันนี้เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เช่นฝาก หนึ่งพัน ได้ผลกำไรกลับคืน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
กำไรก็คือเก้าร้อยสามสิบบาทต่อเดือนนะคะไม่จำกัดวงเงินค่ะ
แล้วก็จะมีแม่ข่ายอย่างที่บอกว่ามะนาวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
แม่ขายก็จะหาลูกค้ามาให้แม่มณีแล้วก็หักหัวคิวอย่างมะนาวเขาหักหัวคิวสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตัวลูกค้าก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากเงิน หนึ่งพัน บาท ได้รับผลกำไรกลับคืน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แม่ขายอย่างมะนาวก็จะเก็บไว้เองสี่ร้อยสามสิบบาทดังนั้นแม่ขายก็จะได้เงินเยอะเหมือนกัน
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่ราชบุรีไปที่บ้านของมะนาวก่อนนะคะ
มะนาวนี่อดีตเจ้าสาวชื่อดังนะ ใช่ไปคุยกับมะนาวก่อน
เห็นเลยมะนาว ขับรถเก๋งสีดำออกมาจากบ้าน ติตะโกนเรียกมะนาวไม่สน อ๋อเหรอ
นี่คันนี้คันนี้ค่ะคันนี้ ติก็เดินตามติต้องวิ่งตามวิ่งไม่ไหวแน่เลยไม่ยอมวิ่งนั่นไง
ไม่วิ่ง มะนาวขับรถออกไปเลยค่ะ มะนาวเขากลัวหรือเปล่า อืม เพราะเป็นติหรือเปล่า
แสดงว่าเธอยังอยู่ที่บ้านราชบุรี ยังอยู่ค่ะ
คือมะนาวเขาก็บอกเขาไม่หนีไปไหนไงเขาจะอ้างว่าเขาก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
คือความจริงเราก็มีเบอร์โทรของมะนาวนะฮะไลน์ก็มีก็ตามที่เขาติดต่อกันทั่วไปนะ
เพราะว่าเขาก็เป็นข่าวดังมาตั้งแต่ตอนที่มีเรื่องเจ้าบ่าวพาคินเทงานแต่งอะไรไปเนี่ย
นี่ผมก็ยังติดต่อไปก็ไม่โทรไปไม่รับไลน์ก็ไม่ได้อ่านเนี่ยเห็นไหม
แต่ว่าตอนนี้หน้า หน้าน้องเขาจะเปลี่ยนไปหน่อยอ่า ครับหน้าเขาเปลี่ยนแล้วก็ผอมลงแล้วก็ สวยขึ้น
ที่บ้านก็เหมือนไม่มีคนอยู่นะคะก็ไปคุยกับญาติญาติบอกว่าพ่อแม่มะนาวไปทำงานที่อำเภอมหาชัย
เรื่องที่เกิดขึ้นญาติบอกไม่รู้ไม่รู้ว่ามะนาวไปหลอกเอาเงินใครเข้ามาเพราะว่าโตกันแล้วอะค่ะ

แม่เขาหมายถึงว่าคนเขาโตแล้วก็ตามภาษาคนเท่าคนแก่นะโตเป็นวัวเป็นควายแล้วอะไรอย่างนี้

เรื่องแชร์แม่มณีออมเงินแม่มณีเนี่ยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่มีใครลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงขนาดนี้หรอก

ความโลภล้วนเลยค่ะไม่ต้องคิดอย่างอื่นเลย
ถ้าไม่โลภอยากได้ในสิ่งที่มัน มันง่ายเกินไปไหม
บนโลกใบนี้ที่แบบว่าเงินได้ดีขนาดนั้นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านเขายังไม่ได้อะไรขนาดนี้เลยอะ
คือคุณเอาเงินไปลงทุนคุณก็ต้องรู้แล้วว่ามันเสี่ยงแค่ไหน
คุณต้องมันจะไม่มีฉุกคิดในใจเลยว่าเฮ้ยแถวบ้านเราไหมคะแถวบ้านคนในซอยบ้านเราบางคนเนี่ย
ร้อยละสิบยี่สิบมันยังหนีเลยอะ
แล้วนับภาษาอะไรกับไอ้เงินร้อยละร้อยละห้าสิบที่มันจะมีอยู่จริงได้กี่เดือน
คุณรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าบ้านช่องเขาอยู่ไหนคุณรู้ไหมคุณกล้าเอาเงินไปลงทุนอย่างนั้นน่ะ
รุ่นพี่คนสนิทของมะนาวก็บอกว่าเตือนมะนาวแล้วนะคะเรื่องที่ไปชวนคนให้เอาเงินมาฝากแล้วก็ได้ค่าตอบแทนสูง
แต่มะนาวบอกเพื่อนคนนี้ว่าเดี๋ยวก็เลิกแล้วทำแป๊บเดียวนี่ก็จนมีข่าวนี่แหละค่ะจนมีการขุดคุยเรื่องต่างๆของมะนาวขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่เลยเนี่ยค่ะ
เรื่องทองตรงเนี้ยเราไม่รู้ อืมทีเนี้ยค่ะคือมะนาว
เขาก็ชวนคนไปลงทุนกับการออมเงินหรือว่าแชร์แม่มณีเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้แค่ชวนคนทั่วไปคนไม่รู้เรื่องชวนญาติตัวเองด้วย
ใกล้ตัวก็ชวนญาติหลายคนเนี่ยสูญเงินกันไปหลายแสนนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืนด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชาติพุทธบุญผู้กำกับสพเมืองราชบุรี
บอกว่าที่สพเมืองราชบุรีมีผู้เสียหายสี่คน
แจ้งความดำเนินคดีกับมะนาวนะคะ
ก็ไม่มีหลักฐานอะไรไปก็เลยให้ผู้เสียหายไปเอาหลักฐานมาเพิ่ม
หลักฐานการโอนเงินข้อความการแชททางโทรศัพท์มือถือ
เบื้องต้นในส่วนของพื้นที่สพเมืองราชบุรี
ก็เป็นพื้นที่บ้านของมะนาวเขาเนี่ยนะมีความเสียหายรวมเป็นเงินกว่าหกแสนบาท
ส่วนในพื้นที่สพเมืองอุดรธานีที่เป็นพื้นที่ของแม่มณี
ก็มีผู้เสียหายส่วนหนึ่งเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับแม่มณี
แล้วก็มีส่วนหนึ่งเขาไปกองปราบด้วย
คือในส่วนของมะนาวเนี่ยหนุ่มที่ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็ กรีดหน้าแล้วบอกจะฆ่าตัวตายเนี่ย
เขาไปสัญญาว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาให้วันหลังใช่ไหม

ถ้ามะนาวอยากชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยติดต่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เลยนะครับ
เราพยายามติดต่อทุกช่องทางที่มีเบอร์ของมะนาวอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่ามะนาวเองก็พยายามสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์อะอืม

ถ้าอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะ
มะนาวเป็นหนึ่งในแม่ข่าย ผมคุยกับนักกฎหมายท่านหนึ่ง ใช่ค่ะอืม

เขาบอกว่าถ้าไอ้ลักษณะเหมือนแชร์ลูกโซ่หรือว่าอะไรแบบนี้นะ
คนที่เป็นต้นทางเนี่ยแน่นอนเขารู้ว่าเขาจะไปตอนไหน
แรกก็หวานหวานหวานหวานได้มาปุ๊บเขาไปแล้ว
คนที่เป็นแม่ข่ายรองลงมาเนี่ย
นักกฎหมายท่านนี้บอกว่าเชื่อเถอะร้อยทั้งร้อย
ก็รู้ว่า แม่ขายแม่ทีมของตัวเองสูงสุดเนี่ยไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตัวเองก็ต้องพยายามหาคืน
หาคืนมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุดสายป่านแล้วก็ตัดตอนปึ้ง
เพราะฉะนั้นคนที่เดือดร้อนก็คือคนที่ไปหลงเชื่อทั้งหมด
แต่ไม่แน่นะคะอาจจะเอาผิดกับแม่ข่ายได้ด้วยนะคะ
คือทางตำรวจที่กองปราบแล้วก็ทาง ดี เอส ไอ เนี่ย

คือคนสงสัยว่าถ้าเป็นแม่ข่ายในลักษณะแบบนี้

เจ้าหน้าที่บอกว่าคือต้องตรวจสอบด้วยว่าแม่ข่ายเหล่านี้
มีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการหลอก
ในเรื่องของการโกงหรือเปล่า
หรือใส่ซื่อว่าเออก็มีจริงแหละ
เบี้ยร้อยละเก้าสิบสามมันมีจริงอะไรอย่างนี้
ถ้ารู้เห็นเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วม
อาจจะถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปด้วยนะคะ

อย่างมะนาวแม่ขายเนี่ย เขาก็หักหัวคิวอะสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อะใช่ไหม
แล้วไปดูรายชื่อคนที่มาแจ้งความนะ

บางคนนะห้าล้านสิบล้านหลักล้าน
เยอะสุดเนี่ยที่ไปกองปราบนะคะเขาเป็นทีมนะคะเก้าคนห้าสิบเอ็ดล้านกว่าบาทค่ะ
ก็เนี่ย มันถึงไม่ได้มีแค่มะนาวคนเดียวที่เป็นแม่ข่ายไง
เพราะแต่ละคนก็ไปมีหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนของตัวเอง
เพราะหวังจะได้ จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ยอดสูงสุดมันคือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ได้ผลตอบแทน
แต่ว่าคนที่เป็นทีมบางทีเขาไม่ได้เป็นลักษณะแม่ขาย
คือเขาชวนกันรวมเงินแล้วก็ไปลงทุนกับแม่มณี
ไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์นึกออกมาเป็นการรวมทีมกันแล้วก็ไปลงทุนเนี่ย
มีเยอะเยอะโอ้ เจ็ดสิบกว่าล้านก็มีอะ แต่ก็โดน
แล้วทีนี้ก็มีแม่ข่ายหลายแม่ข่ายแหละมีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ก็โพสต์ภาพแม่ข่ายอีกสายหนึ่งของเครือข่ายแชร์แม่มณีด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าโอ้แม่ขายคนนี้มีสามีเป็นตำรวจแล้วตอนนี้
ตัวลูกข่ายแบบคนหลังเขาก็เลยกังวลใจไงว่า
แม่ทีมเหล่านี้ แล้วแม่ทีมคนไหนที่แบบมีเส้นใหญ่มีแบบสามีเป็นตำรวจเนี่ย

กลัวว่าตำรวจจะทำสำนวนให้เหมือนว่าแม่ข่ายทั้งหมดกลายเป็นผู้เสียหายด้วยหรือเปล่า
อยากดังเดี๋ยวจัดให้โพสต์ภาพแม่ทีมอีกสายหนึ่งของเครือข่ายแชร์แม่มณี
อันนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าแม่ทีมคนนี้มีสามีเป็นตำรวจเพิ่งหย่ากันเมื่อหนึ่งถึงสองวัน
เพราะการยักย้ายถ่ายทรัพย์สินหลังมีเรื่องของมะนาวและคดีความแชร์แม่มณี
โดยให้พักพวกที่เป็นตำรวจทำสำนวนเหมือนว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย
ทั้งที่เขาเป็นแม่ทีมได้เงินเปอร์เซ็นต์จากเราแล้วให้ผู้ใหญ่ทางนั้นเซ็นเอกสารกันตัวเขาเป็นกรณีพิเศษ

คือสิ่งที่เขากลัวก็คือกลัวว่าแม่ขายจะถูกกันว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกันแล้วก็เอาผิดไม่ได้

เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นเนี่ยคือภาพที่มีผู้เสียหายนะฮะจะเป็นอของทาง แม่มณี ต้นทางเลยคนนี้นะฮะที่โอ้โหบอกว่าทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินสร้างหนังสร้างละครผู้จัดพริตตี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
วันนี้เข้าไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือบกปอสนะฮะ แต่ละคนก็มีความเสียหายกันเยอะนะครับ
เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่า เขาเป็นยังไงกันบ้างที่เขาให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
ทุกคนก็เดือดร้อน เดือดร้อนมากเลยบางคนก็แบบจะฆ่าตัวตายเหมือนเราอย่างเงี้ยเราไม่ใช่คนมีเงินก็คือเราเอาเงินเก็บของเราไปออมเราก็อยากได้ดอกแบบเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนาะ
อย่างคนนี้เขาโดนไปสามล้านสามอืมแต่เขารวบรวมเงินกันมาในหมู่คนรู้จักห้าสิบกว่าคนค่ะสามล้านสามนะครับอ่ามีผู้เสียหายอีกกว่าสองร้อยคนนะครับเมื่อสักครู่เนี้ยคือไปบกปศอีกสองร้อยกว่าคนนะครับไปที่ดีเอสไอกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะอ่าเพื่อที่จะแจ้งเรื่องท้องเรียนเรื่องนี้นางสาววรรษณีย์ทิ

มีเจตนาจะร่วมช่อโกงกับเขาด้วยหรือไม่ ที่อุดรธานีก็มีผู้เสียหายที่ไปเล่นแชร์ออมเงินกับแม่มณีไปแจ้งความที่สภ.อืม เมืองอุดรธานีด้วยนะครับ มีคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเขาก็เห็นการเชิญชวนผ่านทาง เฟซบุ๊ก ก็เริ่มตั้งแต่กันยาหกสอง สามแสนบาททยอยฝากครั้งละ ห้าหมื่น บ้างแสนหนึ่งบ้าง ห้าหมื่นอะไรพวกนี้ก็ได้ผลตอบแทนมาเรื่อยๆจนช่วงตุลาคมนี่แหละไม่ได้เงินแล้ว
ภูมิกับการสพเมืองอุดรธานีบอกว่าสองวันนี้คือเมื่อวานกับวันนี้
มีผู้เสียหายประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยคนที่อยู่ที่อุดรนะ
ที่มาแจ้งความแล้วแต่ทั่วประเทศเนี่ยคาดว่าจะมี สามพัน กว่าคน
ใช่เขาบอกเป็นหลักหมื่นล้านถ้าทั่วประเทศรวมแล้วนะคะ
จะตามล่าจนกว่าอายุความจะหมดจะตามยึดทรัพย์ไม่หยุด
ถ้าหลบหนีไปต่างประเทศก็จะออกหมายจับ
สินที่ได้ไปจากการช่อกงเชื่อว่าบางส่วนน่าจะยังอยู่ในประเทศไทย
สำหรับแม่ข่ายที่ชักชวนให้ผู้อื่นนำเงินมาลงทุนตอนนี้ยังบอกไม่ได้
ว่าจะถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันช่อกงประชาชนด้วยหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการเชิญชวนค่ะอย่างที่บอกค่ะ
เชื่อโดยสุจริตหรือมีลักษณะเป็นข้อต่อแชร์ลูกโซ่
ลักษณะการโอนเงินจะบ่งชี้ได้ค่ะว่าแม่ข่ายเหล่านี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนผิดด้วยหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของแม่มณีเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตามหาบ้านของแม่มณีที่อุดรธานีนะคะ
อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปของแม่มณีหรือนางสาววันธนีทิพย์ประเวทหรือเดียเนี่ยค่ะ
เขาเป็นใครมาจากไหนเพราะว่าที่เห็นก็คือเห็นว่าเป็นเน็ตไอดอลเห็นว่าโอ้โหร่ำรวย
เป็นเจ้าของธุรกิจแต่งตัวสวยมีรถหรูทีมข่าวไปที่บ้านคือตามภูมิลำเนาตามทะเบียนราชอะไรแบบนี้นะคะ
คืออยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทร ต่อเติมหน้าบ้านเป็นห้องกระจก
เปิดเป็นร้านเสริมสวยชื่อเปิ้ลบิวตี้รับตัดผมสระผมใดผมอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ปิดเงียบล็อกกุญแจนะคะตะโกนเรียกไม่มีคนตอบค่ะก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อรู้จัก เขาเรียกว่าเดียชื่อเล่นเขาชื่อเดียอยู่แล้ว
รู้จักว่าชื่อเดีย ใช่ค่ะชื่อเล่นจริงๆเขาชื่อเดียนางน้อยนามสมมุติอายุห้าสิบสี่คนนี้ แม่มณีนี่นามแฝงเขาสิ ครับ
บอกว่ารู้จักเดียมาเจ็ดแปดปีแล้วนะคะรู้จักตั้งแต่สมัยขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานกันนะคะ อืม
ก็เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปคุยเก่งตอนนั้นเป็น เอ็ม ซี เป็นพิธีกรอะไรแบบนี้ค่ะก็เปิดร้านเสริมสวยให้แม่
หลังจากนั้นอยู่ดีดีเดียขับรถแพงรถหรูมาในหมู่บ้าน ก็ถามนะว่าเอาเงินมาจากไหน เขาบอกว่าถูกหวยลาว ครับ อืม อ่า

แล้วไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เนี่ยเพิ่งมาเห็นในเฟซบุ๊ก
ว่าเดียเป็นเท้าแชร์ ที่นี่รถงามแท้ ถูกหวยลาว ถูกเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคนเล่นหวยเยอะ เออเรื่อง
ปกติอยู่แล้วอีกหน่อยมันก็มีรถเบนซ์รถอะไรมาจอดก็ถามว่าอ้าว ไอ้ รถของใครนะเนี่ยโอ้ยรถเขาเอามาจำนำแล้วเราก็ซื้อมาขายไป ตอนลูกสาวมันเล่นโทรศัพท์นี่แหละมันมันว่า พี่ แชร์ไอ้พี่เดียตั้งวงแชร์ตัวแม่ เท่าไหร่เอเห็น ข่าว อพอบอกว่าเท่านั้นนี่เว้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไปหาเชื่อแบบนี้มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง อืมก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกเราก็พยายามที่จะ อยากรู้ล่ะค่ะว่าแม่มณีตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ

ออกมาบอกว่าเหมือนกับแม่มณีบินออกนอกประเทศไปแล้วอืม
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าบินออกนอกประเทศไปหรือยัง ครับ
แล้วก็มีการสรุปยอดคร่าวในส่วนของมะนาวที่เป็นแม่ข่าย
ก็ได้รับเงินไปประมาณสักเจ็ดสิบสองล้านบาทได้นะ
คันสีเหลืองที่ เดียหรือว่าแม่มณีเขาโพสต์โชว์อยู่บ่อยคือเดิมเนี่ยเขาเข้าสู่โลกออนไลน์ด้วยการเป็นแม่ค้าขายสินค้าออนไลน์
พวกตุ๊กตาของเด็กอะไรพวกนี้นะฮะ
เดี๋ยวดูรถหรูสีเหลืองนะฮะที่จอดอยู่ที่บ้าน
คู่กับสีดำเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับ ปรากฏว่าที่มีข่าวว่าแม่มณีตอนนี้บินออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ เนี่ยฮะ รถสีเหลืองคันนี้นะล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเย็นเนี่ยเย็นวันนี้เลยเนี่ย
สิบแปด ตุลาคมนะครับในกลุ่ม เฟซบุ๊ก แล้วก็ไลน์ของผู้เสียหายจากการออมเงินกับแม่มณีเนี่ย
เขาโพสต์ภาพเห็นภาพขวามือไหมฮะ รถเบนส์สปอร์ตหรูสีเหลืองสองประตูทะเบียนเจ็ด
กไก่นหนึ่งสองสามสี่กรุงเทพมหานคร เหมือนกับคันนั้นเลย นะ ใช่
เหมือนกันเลยเป็นภาพรถเบนส์คันนี้ไปอยู่ที่บริเวณด่านเก็บเงินทางด่วนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เงินคืนก่อนอะไรก็ว่ากันไปอ่าคล้ายกับว่าด่านนี้จะเป็นด่านเก็บเงิน

พวกนี้นะครับ ไว้ตามกันต่อกันแล้วกัน